ต้องเรียกว่าเป็นงานบุญที่จัดเป็นประจำทุกปีก็ว่าได้นะคะ
สำหรับงานใหญ่ของคุณจ๊ะนงพนีค่ะ

ไหว้ครูเพราะว่าคุณจ๊ะเนี่ยเขาเชื่อเรื่องนี้จริงค่ะ
จัดเป็นประจำทุกปีแล้วก็ยิ่งใหญ่มากนะคะ

และปีนี้นะคะอีกเช่นเคยค่ะก็มีการแจกข้าวสารให้กับชาวบ้านด้วยค่ะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเป็นภาพสดเลยนะคะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่แหละค่ะคุณอ้อมอกอ้อมใจของเราไปทำข่าวมาค่ะ
โดยเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะสดร้อนค่ะ
เห็นไหมคะในมือเนี่ยเตรียมแจกแล้วนะ
ซึ่งภายในงานนะคะก็มีทั้งคนในครอบครัวนะคะ

และเพื่อนในวงการลูกทุ่งมากมาย

ลินจี้ลินตี้คุณนุษย์วิลาวันค่ะ

โดยสาวจ้านะคะบอกกับพี่อ้อมอกอ้อมใจผู้

เป็นสิ่งที่ตั้งใจอยากจะทำให้ได้ทุกปี

คนต่างจังหวัดมีข้าวสารกับมีน้ำพริก
มีผักแบบริมรั้วก็กินได้แล้ว
จริงนะคะจ๊ะบอกว่าเราพอมีกำลังทรัพย์พอจะหยิบยื่นให้คนอื่นก็อยากมอบให้ค่ะ
ซึ่งมีเพื่อนพี่น้องในวงการนะคะนอกวงการด้วยร่วมสมทบบุญในครั้งนี้นะคะ
แล้วพอเห็นสีหน้าสีตาชาวบ้านเนี่ยเขาไปกันเต็มเลยคุณผู้ชม
มีความสุขเห็นชาวบ้านได้ยิ้มได้แย้มอะไรอย่างนี้ค่ะ
คุณผู้ชมมันมีความสุขมากจริงค่ะเดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของสาวจ๊ะนงพนีกันหน่อยนะคะ
ต้องบอกว่าเธอเป็นพิธีกรเศรษฐีป้ายแดงที่ทำหน้าที่พิธีกรเองเลย สัมภาษณ์เองเลยอะเอาเหรอ
เป็นความรู้สึกที่เหมือนเราได้รับพลังบวก เดี๋ยวเวลาตอนที่จะมอบข้าวสารเนี่ยจ๊ะจะให้เห็นบรรยากาศ
คนแก่ คนแก่ คนเฒ่าคนแก่มารับข้าวสารแล้วแบบ มารอข้าวสารตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า รับตอนสิบเอ็ดโมง ทุกคนแบบตั้งใจมารอแล้วก็มาอวยพรให้เราอย่างเงี้ยนะคะ แต่แอบกระซิบนิดนึงว่าบ้านเดี๋ยวเลขที่แปดสาม
อุ๊ย ข่าวแรกสามแปดอันนี้ แปดสาม เลิศตรงนี้ ใช่ บ้านเลขที่แปดสามย้อนกลับไปข่าวแม่สุนะคะ วัดที่ขอนแก่น โบสถ์ที่เขาสร้างอะ ค่ะปีสามแปด อ่าคุณผู้ชมชุดตัวเลขมันมาแล้วค่ะไม่แปดก็สามไม่สามก็แปดแต่ที่แน่ๆนะคะงานนี้ม่วนค่ะ อืม สาม โอ้ ค่ะ เออ นี่ไง
เขาทำบุญใหญ่ทั้งนั้นเลยนะ ใช่
เออนะไม่น่าถึงพี่แจ๊คไปทำบุญบ่อยเนาะก็ไม่ได้หวังอะไร
นะอีกอันหนึ่งคุณผู้ชมอันนี้จะบอกทริคทำบุญเกี่ยวกับผี
อ่าจริง ใช่ใช่ล้างป่าช้าอย่างพี่เอเชิญยิ้มไง แล้วมันปัง อันนี้เป็นความเชื่อนะคะ ล้างป่าช้า อ๋อเหรอ
โปรดใช้วิจารณญาณด้วยแต่ถ้าส่วนตัวจดแล้วจ้ะขอบคุณมากๆนะคะ
สำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์